ชรชบุรีครับหลานชายเนี่ย

เพราะเรื่องของยาเสพติดเหมือนกันนะครับ
ทุกผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ

โอ้โห ร้องไห้แทบขาดใจนะ

นี่นะฮะลูกชายนะครับ

ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมานำศพไปนะครับ

ที่เจ้าหน้าที่เอาเชือกมากั้นไว้ตรงนี้นะครับ

ชื่อนายสุชินอ้วนอด

หนีไปซ่อนตัวอยู่ในบ้าน

จุดเกิดเหตุตำรวจไปเจอนะครับ

พร้อมกับปืนนะฮะที่ใช้

นี่นะครับคุมตัวได้เรียบร้อย

นะครับกำลังสีข้าว

จากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
แล้วได้ยินเสียงสามีตะโกนบอกว่าแป๊ะมายิงอาทำไม
ภรรยาก็รีบวิ่งลงไปดูก็เห็นว่าสามีเนี่ย

โดยมีหลานชายคือนายสุชิน

ทำร้ายตัวเธอด้วยนะฮะ

ส่วนนายสมควรสามีนะครับ

นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่นะฮะ

นายสุชินที่เป็นหลานเนี่ยเสพยาบ้า
นะครับนายสุชินเคยมีประวัติ

โทษออกมาได้สักประมาณแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น

นางดวงแขภรรยาของผู้ตายบอกว่า

เป็นหลานแท้ของนายสมควรนะฮะ

เธอเป็นภรรยานายสมควรเนี่ยก็มีศักดิ์เป็นอาด้วยเนี่ย

ให้นมจากอกเธอดื่มมาเลยอะ

แต่ปรากฏว่าสุดท้ายนะครับ

ทั้งทั้งที่ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนเลย
วันนี้ไม่ต้อง โอ้โห

แฟนนี่ป้อนข้าวเช็ดตูด

ไม่เห็นเขานี่เอ๊ะที่ไหนหันไป

มันก็ที่แรกไม่รู้ว่าลูกซองมันอยู่ไง

มันก็ยกลูกซองขึ้นนี้เดินปี่ไป

มันเดินไปถึงตรงนู้นแล้วแม่กล่าวว่ามันยิงแม่แน่นะ

พอแม่มาตรงนี้แม่ก็พ่อยังฮืออยู่ไง

เงยหน้าขึ้นเห็นลูกซองโผล่ตรงนู้นอะ

มันเล็งมาพี่สาวแฟนสองคน
ก็เลยบอกว่าหมอบหมอบมันยิงอีกแน่เลย

คนดีกันไม่ทะเลาะกันจะทำได้ถึงขนาดนี้

เราได้คุยกับลูกสาวของนายสมควรนะครับ
ลูกสาวชื่อนางสาวเดือนขวัญนะครับ

เธอต้องเอากับข้าวมาให้พ่อกับแม่

ซึ่งถ้าเกิดว่ามาตามปกติ

อาจจะถูกยิงเสียชีวิตไปอีกคนก็ได้

เธอบอกว่าครอบครัวเธอรับไม่ได้
และไม่ให้อภัยนายสุชินคนก่อเหตุอย่างเด็ดขาด

ลงโทษถึงขั้นประหารชีวิตไปเลย
เพราะพ่อของเธอไม่ใช่นักเลง

ไม่มีปัญหากับตัวนายสุชินด้วย
คอยช่วยเหลือนายสุชินในฐานะหลานชายมาตลอด

ถ้าเกิดแม่เธอหนีไม่ทันเนี่ย
จะโดนยิงตายไปอีกคนไหม พี่มานะหนูน้องมันน่ะยืนอยู่ใต้ถุนบ้านมันนั่นน่ะ ถ้ามันไม่
เห็นถ้ามันถ้ามันเห็นพี่มาไม่ไม่มีตำรวจนะมันต้องยิงหัวพี่แน่เลยอะพอดีตำรวจอะเขาก็วิ่งมาจอดหน้าบ้านพี่ก็วิ่งเข้ามาดูพ่อ
คว่ำอยู่ตำรวจเขาบอกไม่ต้องไม่ต้องอย่าจับนะพี่ตำรวจเขาก็บอกพี่อะนะพี่ก็ไม่ได้จับแต่พ่อก็ก็ยัง

พี่ก็บอกว่าคุณตำรวจพ่อยังไม่ตายแล้วพ่อ

เขาพยายามเขาก็พยายามถึงที่สุดแล้วนะ

แต่พี่ช่วยพ่อไม่ได้เอง
พอมันติดยาเนี่ยมันมัน

พี่ต้องทำศพสองศพสิอย่างนั้นน่ะใช่ไหมโอ้พี่พี่ไม่รับไม่ได้
พี่บอกเลยว่าพี่เอามันยังไง
ไม่ให้อภัยจริงนะพี่บอกตรงตรงพี่ไม่ให้อภัยแล้วก็ไม่ต้องมาขอโทษ
พี่สาวของผู้ตายนะครับชื่อนางรวนอายุเจ็ดสิบปี

บอกว่าปกติจะเจอน้องชายทุกวัน

เพราะบ้านเนี่ยคือหลังเนี่ยติดกัน

ทุกวันนี้ก็ยังช่วยกันปลูกข้าวอยู่เลยนะฮะ

ไม่คิดว่าจะมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์แบบนี้
คือพี่สาวผู้ตายเนี่ยบอกกับเรานะบอกว่า
ถ้าเสียชีวิตจากเจ็บจากป่วยเนี่ยเออมันยังพอได้เห็นใจกัน
ยังพอได้ดูแลกัน แต่นี่มาเสียชีวิต
เพราะถูกหลานชายแท้ยิงตาย
แล้วหลานคนนี้เนี่ยยิงเขาตายเนี่ยเพราะเป็นธาตุยาบ้า
ไม่มีปัญหาเลยเขาก็คุยกันดีหลานเขาฮะ
เขาคุยกันดีไม่มีเรื่องมีราวอะไรกันเลย
ไม่ทันระวังไม่ว่าเอออันนั้นก็เป็นหลาน
ไม่นึกว่าเขาจะมาทำอย่างนั้น
โหดใจนะยิงทีเดียวจริง
ใส่ถึงท้องน้อยฝ่ายซ้ายเขาก็ถือปืนเลงมาใส่ป้านี่
ป้าจะไปฝืนน้องชายใช่ไหมก็จะไปยก
เลือดมันท่วมอะซึ่งก็เลย
ก็เลยหลบเข้าห้องน้ำน้องชายนี่แหละ

แล้วน้องกับพายน้องก็จะตายด้วย

ถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวก็เป็นอีก

หลานฝ่ายเมียเขาใครจะไปให้อภัย

นายสุจินผู้ก่อเหตุนี่มีประวัติเสพยาเสพติดนะครับ
คาดว่าต้องเกิดอาการหลอนนะฮะที่ก่อเหตุเนี่ย
ก็ไปขโมยปืนลูกซองของพ่อตัวเองที่บ้านอยู่ห่างจากบ้านของผู้ตายไปนะครับ
แล้วเอาปืนมายิงผู้ตายจนเสียชีวิตนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจจับได้นะครับยึดของกลางที่เป็นปืนที่ใช้ก่อเหตุได้
เอาไปสอบปากคำนายสุชินก็สารภาพนะฮะ
เพราะว่าหลักฐานนี่มันมัดแน่นหมดนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของอาวุธปืนด้วยนะครับ
ตรวจสอบประวัตินายสุชินถูกจับคดียาเสพติด
ที่ถูกจับล่าสุดเนี่ยปีหกสองนะครับ
พ้นโทษออกมาเมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับ
พรุ่งนี้ตำรวจจะนำตัวไปฝากขังที่ศาล

พรุ่งนี้ญาติจะรับศพมาบำเพ็ญกุศลนะครับ
เพราะว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจพิสูจน์ชนะสูตรอยู่นะฮะ
นี่เหมือนกับเหตุการณ์ที่พ่อยิงลูกที่ติดยาเสพติด
คือคนที่ก่อเหตุออกมาเนี่ยคือ
ติดคุกคดียาเสพติดหรือว่าเพิ่งพ้นโทษออกมา
แล้วก็มาอยู่ที่บ้านแล้วมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นจนได้
โอ้โหเป็นเรื่องน่าเศร้านะคะส่วนเหตุ